เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านประธานครับการอภิปรายของผมในวันนี้
แตกต่างจากทุกการอภิปรายของผมที่ผ่านมา
จะเป็นโอกาสสุดท้ายของรัฐสภาเราครับ
ที่จะตอกตะปู

ทำให้พลเอกประยุทธ์สิ้นสุดไปจากการเมืองไทยเสียทีหนึ่ง
ด้วยการอภิปรายด้วยการลงมติไม่ไว้วางใจ
ยามที่บ้านเมืองกำลังระส่ำระสาย

แล้วเรากลับมีผู้นำที่ไว้วางใจไม่ได้

ถ้าเรายกเส้นแบ่งทางการเมือง
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลออก

ดูการชี้แจงของทางรัฐบาล

แล้วก็ย้อนไปถึงสัญญา
ที่เราเคยเสนอให้กับพี่น้องประชาชน

ว่าเราจะไม่มีวันสืบทอดอำนาจ
ให้กับรัฐบาลพระเด็จการ

บกพร่องเสียหายอย่างรุนแรงทุกด้าน
เพิกเฉยต่อการทุจริต

ขยายวงกว้างรุนแรงมากขึ้น

เลือกที่จะชี้แจง บางทีก็เดินหนีเลย
ถ้ามองจากสี่วันที่ผ่านมา

ว่าพอกันที แปด ปี

ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา
กับยุทธศาสตร์สามแกน

พอแถลงออกมาฟังดูแล้ว

เวลาอีกสองปีให้ออก
ดอกผลให้มันเกิดสำเร็จ

ไม่ได้หมายความว่าผมจะอยู่ต่ออีกสองปี

ผมขอโทษท่านนายกถ้าเกิดพวกผมเข้าใจผิด

เมื่อแถลงออกมาครับสามแกนแห่งอนาคต
ก็มีฉันทามติสหบาทามาจากทุกที่ทุกทางครับ
ว่าสามแกนนี่คือสามกลวง

ไม่ว่าจะเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศ
จนไปถึงคนที่ลำบากที่สุดในประเทศไทย
ไม่ว่าเขาจะเป็นในธนาคารอันดับต้นของประเทศไทย

ไม่ว่าเขาจะเป็นสอสอทางฝ่ายค้านของเพื่อไทย
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับท่านประธาน
ท่านนายกแถลงออกมาท่านไม่รู้เรื่องว่าท่านกำลังพูดอะไรอยู่ครับ

กับแกนที่หนึ่งกับความย้อนแย้งของข้อมูลที่ใช้เวลาพูดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
ท่านพูดออกมาครับว่าโครงสร้างพื้นฐานนี้ใกล้เสร็จแล้ว
ผมไม่รู้ว่าท่านโดนคนเขียนสคริปต์หลอกท่านหรือเปล่าว่าใกล้เสร็จแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่บอกว่าใกล้เสร็จแล้ว
เรื่องเกี่ยวกับสัญญาสนามบินสามสนามบิน
ประมูลมาสามปีครับท่านประธานความคืบหน้าเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ความคืบหน้าเท่ากับศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
รถไฟไทยจีนสร้างมา ห้า ปี คืบหน้าไป สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ

ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าใกล้เสร็จของท่านนี่ท่านไปเอามาจากไหน
แล้วคำว่าใกล้เสร็จของท่านนายกรัฐมนตรี
กับความใกล้เสร็จของนักลงทุนที่ท่านไปจ้างเข้ามา
ท่านไปดึงเข้ามาลงทุนเนี่ย

บอกว่าคำว่าใกล้เสร็จของนายกรัฐมนตรีนี้เป็นความย้อนแย้งและไม่เป็นความจริง
และไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้

บอกว่าเมื่อโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดนี้เสร็จเชื่อมกันเมื่อไหร่
ถ้าท่านประธานฟังเพื่อนของผมสสสุรเชษฐ์ได้พูดมา
ซ้ำซ้อนไปแล้ว สี่พัน กว่ากิโลเมตรครับ
ใช้งบประมาณมากมายมหาศาล ห้าจุดแปด ล้านล้านสสสุรเชษฐ์กล่าวหา

เราไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ครับ
แล้วผมก็ต้องขอขอโทษเพื่อนสสของผมด้วย
ผมก็คิดว่าผิดครับผมว่ามากกว่า ห้าจุดแปด ล้านล้านครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยค่าเหล็กนี่ขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่าปูนก็ขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ประกาศไปแล้วเวรคืนที่ดินก็ไม่ได้ที่ดินก็มีแต่ขึ้นแต่ขึ้น
พอมันสำเร็จขึ้นมาครับก็ซ้ำซ้อนกัน
มอเตอร์เวย์ทั้งรถไฟรางคู่ทั้งรถไฟเดี่ยวความเร็วสูง
ไปด้วยกันหมดแย่งลูกค้ากันเอง
สรุปแล้วประชาชนเสียทั้งขึ้นทั้งร่อง
เพราะงบประมาณ ห้าจุดแปด ล้านล้านขึ้นไปที่จะต้องใช้ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้
แต่กลับไม่มีคนใช้แต่ต้องเสียค่าธรรมนุบำรุงถูกไหมครับ
ต้องเสียค่าลงทุนพวกนี้ถูกไหมครับต้องเสียค่าโดยสารที่แพงขึ้นถูกไหมครับ
อันนี้นี่ชัดเจนครับว่าถ้าเราปล่อยให้พลเอกประยุทธ์
ยังดำเนินการต่อไปแบบนี้เละเป็นโจ๊กอย่างแน่นอนครับ
ทำให้ผมคิดถึงอะไรรู้ไหมครับทำให้คิดผมคิดถึงตอม่อโฮปเวล
เสาโง่ๆที่มีอยู่ทั่วประเทศและไม่มีคนใช้
จริงแล้วถ้าพวกเราเป็นนักการเมืองเป็นนักรัฐศาสตร์เป็นนักเศรษฐศาสตร์
มาจากคนรัสเซียเมื่อสามร้อยปีที่แล้วครับไปสร้างเมืองปลอมขึ้นมา
เพื่อที่มาหลอกจักรพรรดิ สร้างเมืองปลอมๆขึ้นมาให้มีโครงสร้างพื้นฐาน
ที่ดูสวยดูดีดูใหญ่ดูเยอะ แล้วหลอกจักรพรรดิ ว่าบ้านเมืองเราเจริญ
ประชาชนเราผาสุก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเพราะจริงๆแล้วมันก็คือ
อนุสาวรีย์แห่งความ อัปยศอนุสาวรีย์แห่งการสร้างขึ้นมา
เพื่อที่จะให้ประชาชนไม่ได้มีโอกาสใช้
อันนี้เป็นเรื่องที่ไว้วางใจไม่ได้เรื่องที่หนึ่งครับกับแกนที่กลัวของท่าน
ท่านนายกบอกครับว่าจะทำให้ประเทศไทยเดินนำหน้าทุกประเทศทั่วภูมิภาค

ผมนี่ฟังแล้วไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี
ในวันเดียวกันที่นายกพูดเรื่องนี้ครับ
ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูครับเวียดนามเพื่อนของเราครับ
แถลงวันเดียวกันเหมือนกันครับบอกว่าขอเลื่อนออกไปอีกหนึ่งเดือนจากกำหนดเดิม

ตอนนี้นี่ถ้าจะเอาตัวเลขมาวิ่งมาให้กันดูกันท่านประธานดูครับ
เส้นสีแดงคือการส่งออกรถของจีนสีน้ำเงินคือของไทย

มาพูดอะไรครับว่าเราจะเดินดำหน้าประเทศอื่นในภูมิภาค

หัวใจของแบตเตอรี่คืออะไรครับ
หัวใจของแบตเตอรี่ก็คือแร่ลิเธียมแร่โคบอลต์และก็แร่นิกเกิล
ลิเตียมกับโคบอลอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่ที่จีน

และนั่นก็คือสาเหตุครับที่เราเห็นประธานาธิบดีโจโควีของเขา
ไปพูดคุยกับอีลอนมัสแล้วก็ชวนให้เขามาลงทุนในนี้ได้
เพราะฉะนั้นมันมีสาเหตุอะไรที่จะให้เขามาลงทุนกับเราครับ
ค่ายอย่างเกาหลีค่ายอย่างญี่ปุ่นก็ไปลงทุนที่อินโดนีเซีย
ที่มีแร่นิโก้แล้วเสร็จแล้วก็ส่งเข้ามาในไทย
จีนก็ส่งเข้ามาในไทยอย่างที่เห็นอยู่ทุกตามท้องถนนอยู่ทุกวันนี้

จะทำยังไงไม่ให้เราเป็นสุสานรถสันดาบ
เพราะกว่าอีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์
ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสีย

ผมกังวลว่ามันจะเป็นความท้าทายมากกว่าโอกาส
สสสุเทพปีกแรงงานของผมครับ
บอกมาแปดแสนกว่าคนนะครับ
ที่ประเทศไทยไล่กวดไม่ทัน

ผมคิดว่าท่านไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ
อุตสาหกรรมอาจจะไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วย

ถ้าจะให้ไว้วางใจให้ได้ยกตัวอย่างถ้าจะให้ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ได้
ทำยังไงให้ชาร์จสี่ชั่วโมงเหลืออยู่แค่สี่นาที
เข้าใจปตทเพิ่งลงทุนไปครับเข้าใจแต่ว่ามันช้าไปแล้วไง
เพื่อที่จะให้เวลาขับรถไปที่หัวหินเปลี่ยนกลับมาแล้วก็ขับกลับมาได้
มานั่งคิดว่าแบตเตอรี่ที่ยังรีไซเคิลกันไม่ได้
ผมไว้วางใจท่านแสดงว่าท่านรู้เรื่องจริง
ท่านก็ไม่มั่วกับข้อมูลอย่างสิ่งที่ท่านพูด
ไม่ไว้วางใจในแกนที่กลวงที่สามเกี่ยวกับ เรื่องการเข้าถึง แหล่งเงินทุน
อันนี้นี่ยิ่งไว้วางใจท่านไม่ได้เลยครับ
ไม่มีความน่าเชื่อถือหรืออยู่เพราะอะไรครับ
ปี ห้าเจ็ด ที่ท่านยึดอำนาจมาท่านก็พูด เรื่องนี้แถลงอย่างนี้กับสนชกับสภา
ปีหกสองท่านก็พูดอีกครับจริงๆแล้วผมไปนั่งไล่ดูท่านพูดตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้า
พูดทุกปี ถ้าท่านทำได้จริงท่านทำไปนานแล้วครับ
แล้วตัวเลขที่ออกมาเป็นยังไงครับผมย้อนไปดูสองพันหก
ปรากฏว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อแยกตามประเภทธุรกิจของสีเขียว
ธุรกิจใหญ่โตขึ้น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สีแดงถ้าไม่รวมซอฟต์โลนติดลบนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่ท่านพูดมาเหมือนเป็นแผ่นเสียงตกร่องว่า
ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นจะดีขึ้นจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้นี่มัน
มันเป็นสิ่งที่กลวงมากๆครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะไว้วางใจไม่ได้
แต่สำหรับผมแล้ว สิ่งที่ ไว้วางใจไม่ได้มากกว่าสามแกนที่กลวงที่ได้พูดถึงไปแล้ว
ก็คือ ความห่างเหินของท่านนายกรัฐมนตรีกับพี่น้องประชาชนครับ
ในช่วงที่ค่าเงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปี
ในช่วงที่ค่าเงินบาทอ่อนที่สุดในรอบ สิบหก ปี
ในช่วงที่ราคาปุ๋ยแพงที่สุด ตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมา
ในช่วงที่หนี้สาธารณะสูงที่สุดในช่วงที่มีการเก็บข้อมูลมา
ในช่วงที่ราคาอาหารสูงที่สุดตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมา
ท่านนายกคิดว่า สิ่งที่ทำให้พี่

ไมโครเครดิตเหรอครับ

เขาก็คืออะไรคือทางออกกับของแพ

ออกของ สถานการณ์ข้าวยากหมาก

ท่านมาชี้แจงตามกลไกรัฐสภาด้วย
ให้มาให้มาตอบกระทู้ท่านก็ไม่
มา วิธีแก้ไขปัญ

ให้สมชสมชก็ตั้งกรรมการกรรม

การอีกอันหนึ่งแต่ว่าไม่มีคำตอบให้กับพี่

น้องประชาชนนะครับ ถ้า ท่านประ
ธาน บอกว่า ท่านท่านนายกรัฐมน

แท้จริงของ รัฐบาลพลเอกประ

แท้จริงของนายก
มนตรีคืออะไรตั้งแต่ผม

ของท่านเช่นเดียวกันสามแกนเหมือนกันครับ ท่าน
คือตัวทำลายครับทำลายศักย

หนึ่ง ทำลายศักยภาพของประเทศไทย

สอง ทำลายศักยภาพของพี่
น้องประชาชนคือแกนที่สาม สำหรับ

น้องประชาชนเป็นที่ประจักษ์ครับว่า

ทั้งหมดสี่ล้านล้านแล้วนะครับ นี่

นะครับยังไม่ได้รับการตอบ

เป็นเรื่องของการเกษตรท่านนายกต้อง เลิก

แล้วโทษจำนำข้าว เพราะในตลอดสามปี

กัน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท

เงินบาทมันอ่อน แล้วก็มันมี

ว่ามันมีประสิทธิภาพครับ เรื่อง
ของพลังงาน เรื่องของราคา
ดีเซล กองทุน น้ำมัน ตอนนี้
บริหารมาถึงทางตันแล้วครับต้องถาม

น้ำมันใช้งบประมาณไปทั้งหมดห้าแสนกว่าล้านแล้ว
นะครับ แล้วมาตรา สิบเก้า ของพรบ หนี้
สาธารณะไม่อนุญาตให้รัฐบาล
เอางบประมาณหรือให้กระทรวงการคลังไปค้ำประ
กันทั้งหมดนี้ รั่วอยู่ เดือนละ สองหมื่น
ล้านสองหมื่นล้านทุกเดือน ไม่

ทำอย่างนี้สัก สองสาม เดือน ผม

มาก่อนเราต้องหาวิธีที่จะทำ

หาเรื่องเกี่ยวกับราคา ดีเซล

น้องประชาชนลดลงได้ในที่สุดโดยที่

น้ำมันที่ผ่านมา ในเรื่องของราคาไฟ
ฟ้าครับ ใช้งบประมาณไปแล้วกว่า
แสนล้าน จากกฟผ.
นะครับสสวรภพของผมครับอภิ
ปราย ว่า ค่าไฟที่

จ่ายและการเอื้อในทุนว่า
มีการที่ เพิ่มกำลังการผลิตเยอะเกิน

ฟ้าอีกหกโรงที่ไม่ได้เดิน

แต่ว่าเราต้องจ่ายต้นทุนจ่ายกำไร

มาสลึงหนึ่งทันทีจากจากเสือนอน
เหล่านี้ท่านรัฐมน

ชี้แจงท่านบอกสสวรพบ
คำนวณผิดจริงมันแค่สามสิบห้า
เปอร์เซ็นต์ พอผมไปดูห้าสิบสี่

รัฐมนตรีมั่ว ท่านแถมาเลยครับ

ด้วยกำลังการผลิตมันเลยออกมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้

น้องเด็กปฐมปลายก็ต้องคำนวณเป็นครับว่าวิธีคิดแบบนี้เป็นแบบไหน

เพราะฉะนั้นสสวรภพพูดถูกแล้วท่านรัฐมนตรีนั่นแหละที่พูดผิด
พอรัฐมนตรีพูดผิดปุ๊บก็ปกป้องก่อน
ว่าค่าพร้อมจ่ายนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น
แล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์
เกิดขึ้นเมื่อแปดปีที่แล้วโบ้ยไปทางฝั่งขวามือเพื่อนของผม

มันมีอยู่มาแปดปีแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านในฐานะผู้นำ
ที่จะต้องเจรจาถ้าท่านมีความกล้าพอที่จะชนกับนายทุน
ท่านก็ไปเจรจากับเขาว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนที่ผ่านมา
มีทั้งเรื่องเกี่ยวกับโควิดมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์
ขอที่จะเวฟเรื่องแบบนี้ได้ไหม

แต่ละประเทศที่มีวิธีคิดแบบนี้ก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกัน
เขาก็ไปเจรจากับในทุนผู้ผลิตไฟฟ้าของเขา
เพื่อที่จะสามารถที่จะทำให้ค่าไฟของพี่น้องประชาชนถูกลงได้
อันนี้คือไว้วางใจไม่ได้กับการบริหารที่ผิดพลาด
การบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพ

สิ่งที่ทำลายศักยภาพของประเทศอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ทุจริต

เรื่องการที่ไม่สามารถแสดงความสุจริตให้เป็นที่ประจักษ์ได้
ไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายของสสอมรัฐครับ
เรื่อง ทุจริตในกองทัพ
เรื่องเกี่ยวกับพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่
เมื่อเดือนธันวาหกสามครับ
ในมือขวาของผมคือสัญญาก่อสร้างครับ
สัญญาก่อสร้างคือสิงหาคมปีหก

มีการแข่งการประมูล มีการเสนอราคาแล้วค่อยสร้าง
อันนี้สร้างแล้วค่อยเซ็น

สสอมรัตน์ยังอภิปรายต่อครับ

เริ่มรื้อตั้งแต่กุมภาหกสอง
ขวามือของผม คือการประกาศผู้ชนะการเสนอราคา
สรุปแล้วพรบจัดซื้อจัดจ้างนี่ไม่เขียนไปเลยครับ

แล้วเขียนไปเลยครับว่ายกเว้นทหารไม่จำเป็นที่ต้องใช้
อันนี้นี่จริงๆไม่ต้องเป็นพรบ.
ใช้พรบก็ได้นะครับเป็นแค่สามัญสำนึกใครก็ต้องรู้ว่า
ในการจะใช้งบประมาณแผ่นดินคุณก็ต้องเริ่มต้น
ด้วยการเขียนโครงการด้วยการประมูลด้วยการหาผู้ชนะ
แล้วค่อยจัดซื้อจัดจ้างแล้วค่อยมีการเบิกงบประมาณ

สรุปแล้วนี่คือวิธีการทำมาหากินการผูกปิ่นโตของ กองทัพ

ต่อมาครับ สสจิรัฏฐ์กับสสรวมของผม
อภิปรายให้เห็นถึงวัฒนธรรมลอยนวลเมื่อมีการทุจริตในกองทัพ
ทางฝ่ายผู้ขาย โดนศาลตัดสินให้จ่ายคืนหลายร้อยล้านแล้ว
มีข้าราชการชั้นผู้น้อยอีกมาก ที่ได้รับการพิพากษาว่าผิดจริง
แต่คนที่เป็นผู้อนุมัติให้ซื้อเป็นคนที่ผู้อนุมัติในหลักการ ลอยนวล
ไม่มีใครอยู่ในสำนวนคำฟ้องสักคนหนึ่ง
ผมถามหาถึงความรับผิดชอบของความเป็นผู้นำครับ

ที่มีลายเซ็นของพลเอกประวิตรในการอนุมัติซื้อชัดเจนครับ
ผมถามหาถึงความรับผิดชอบครับถึงภาวะผู้นำที่เราเคยพูดกันว่าจะไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน
ข้าราชการท่านผู้น้อยทั้งหลายท่านฟังไว้นะครับ
ว่าถ้าท่านคิดว่าการที่ท่านรับใช้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วท่านจะรอดเวลาเขารอดเขาไม่เอาท่านรอดไปด้วยหรอครับ
ทั้งหมดทั้งปวงนี้มีความผิดชัดเจนแต่ผู้ที่จะเป็นผู้ที่มีลายเซ็นในการอนุมัติไม่ว่าจะอนุมัติในการหลักการไม่ว่าจะอนุมัติให้ซื้อไม่มีใครมีความผิดแม้แต่คนเดียว
มาที่เรื่องของสสโรเหมือนกันครับมีการทุจริตในกองทัพตำรวจ แยก ชิ้นส่วนเครื่องบินมีการตรวจสอบแล้วตรวจสอบเล่าสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ ถึงเวลาปุ๊บนายกรัฐมนตรีเอางบกลาง มาจ่ายค่าเสียหาย แล้วเขาก็ยังลอยนวลอยู่ ไปอยู่กับ กับหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเองโดยที่ไม่เคยมีมาก่อน และไม่มีใครที่
จะต้อง รับโทษกับความผิดเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนั่นคือแกนที่เป็นแกนที่หนึ่งของนายกรัฐมนตรีในการทำลายศักยภาพของพี่น้องประชาชน มากไปกว่านั้นครับสิ่งที่ เราเรียกร้องจาก ท่านนายกรัฐมนตรีคือ การแสดงออกถึงความสุจริตให้เป็นที่ประจักษ์ ผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยมาให้นานขนาดนี้
ได้ยังไงกับรองนายกในการควบคุมของท่านคือท่านพลเอกประวิตร

แน่นอนครับวันนี้ผมไม่ได้มาอภิปรายปปช.
ถึงผมจะมีข้อกางขาเล็กน้อยว่าที่มาของปปชความสนิทสนมกับพลเอกประวิตร
เป็นประธานแล้วเอาชื่อมาเสนอให้กับสนชอีกที
แต่ผมไม่ได้มาอภิปรายปปชครับผมมาอภิปรายพลเอกประยุทธ์
ที่ท่านปล่อยให้รองนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประวิตร
มีข้อกังขาและตามยติเยะเดะเดะเลยว่า

ผ่านท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานอีกทีหนึ่ง

ยี่ห้ออะไรปาเต้ เอ พี บลองปัง
ทั้งหมดนี้อยู่ในมือผมง่ายนิดเดียวครับผม

ไปตรวจสอบไม่แน่พรุ่งนี้

ขอท้าเลยครับวันนี้ผมขอท้าท่านกลางสภา

ผมรู้ท่านจำไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับ

ราคาเท่าไหร่ รุ่นไหนบ้าง

มีรุ่นไหนบ้างทั้งหมดอยู่ในมือผมอยู่นี่เหรอครับ

แต่ถ้าถ้าทำไม่ได้นี่ผมอยากจะบอกให้ว่า

ไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องพวกนี้นะครับอาจจะไม่รู้เท่าท่าน

เวลาจะซ่อมออกมาเนี่ยเขาต้องเอาใบออกมา

ไปเรื่องต่อไปเลยครับซ้ำประเด็นแล้วครับยังไง
กับผู้อภิปรายคนก่อนเชิญต่อครับ

ก็คือนาฬิกาพวกนี้นี่

ที่รักในประชาธิปไตยทำงานอยู่กับ

มีคนพูดภาษาไทยพูดเรื่องนาฬิกาพวกนี้

อันนี้นี่เป็นเรื่องที่
ถ้าต้องการที่จะแสดง

ส่วนที่เป็นแกนที่

ของประเทศไทยในต่างประเทศครับ
ท่านประธานคงพอจะทราบดีครับว่า

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดวัคซีนที่เกิดขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้

ที่มีความสามารถในด้านทาง

สามารถที่จะมีลูกล่อลูกชนมีไพ่หลายใบในการเจรจารู้เขารู้เราว่าเราต้องการอะไรแล้วเขาต้องการ
และใช้วิธีไหนในการที่จะทำให้ความสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกาภิวัตน์เป็นประโยชน์กับคนไทยให้
มากที่สุด อันนี้นี่ต้องชี้แจงกับท่านนายกรัฐมนตรีครับว่าการต่างประเทศ กับระเบียบของการทูตคนละเรื่องกันครับ
แค่การที่ท่านได้มีการรับเชิญให้

พอกลับมาเป็นประชาธิปไตยให้มันดีขึ้นสักหน่อยดีขึ้นสักหน่อยเขาก็เชิญท่านไปเองครับ
ไม่ได้หมายความว่าท่านมีความสามารถในทางการต่างประเทศแต่อย่างใด
แล้วถ้าเกิดการต่างประเทศเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดกับการบริหารประเทศของเราในยุคสมัยนี้
อะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับการต่างประเทศของประเทศไทยครับ
พร้อมกับรัฐมนตรีช่วยกลาโหม แล้วก็ผู้แทนพิเศษพม่าที่สสปฏิบัติอภิปรายไปเมื่อวานนี้แหละครับ
เจอผู้แทนของอเมริกาก็ถามครับ คุณเป็นสสประเทศไทยใช่ไหมคุณจะทำยังไงกับเมียนมา
ผมไปเจอผู้แทนของคนจีนก็ถามผมเหมือนกันครับ ว่าประเทศไทยจะทำยังไงกับเมียนมา
เพราะฉะนั้นเรื่องของเมียนมาเนี่ยเป็นเรื่องที่สนใจเป็นเรื่องที่มีความสนใจทั้งอเมริกาแล้วก็ทั้งประเทศจีนครับ
ถ้าเราทำดีๆคิดกับการทำการทำกับประเทศเมียนมาได้ดีๆวิกฤตจะกลายเป็นโอกาสครับ
แต่ท่านนายกรัฐมนตรีทำให้วิกฤตกลายเป็นหายนะซะ
พม่านี่เมียนมานี่มีความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชายแดน สองพันสี่ร้อย กว่ากิโลเมตรที่เราอยู่ด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานข้ามชาติของพี่น้องเมียนมาที่มาช่วยสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย
แรงงานต่างๆที่มาอยู่ในภาคธุรกิจอาหาร ภาคการประมงทั้งหมดนี้เราต้องใช้แรงงานจากพี่น้องเมียนมาทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านการลงทุนของพวกเราที่ไปลงทุนอยู่ที่เมียนมา
ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย สองแสน กว่าล้านที่มีอยู่ใน ระหว่างเมียนมากับประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเมียนมาร์เป็นประเทศที่มีความสำคัญกับประเทศไทยมากครับ
ถ้าเราทำให้ดีเพื่อนบ้านเราสงบเพื่อนบ้านเราเจริญเราก็จะเจริญไปด้วย
ปัญหาต่างๆที่เราเคยมีอยู่ตอนนี้ก็จะไม่มี
แต่ถ้าเกิดเราทำไม่ดีปล่อยให้ประเทศเมียนมาปล่อยให้ประเทศเพื่อนบ้านเรา ลุกเป็นไฟ
สักวันหนึ่งไฟก็จะไหม้มาถึงเราฉันใดก็ฉันนั้น

แต่การบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่คิดว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นในเมียนมาร์เป็นเรื่องภายใน เป็นเรื่องเล็กน้อย
และเป็นเรื่องที่ไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้ผิดถนัดเลยครับ
เป็นความผิดพลาดทางการบริหารทางการต่างประเทศของประเทศไทยอย่างแน่นอน
เพราะอะไรครับเพราะว่าจริงแล้วเรื่องของพม่าไม่ได้เป็นเรื่องภายในแล้วครับ
ถ้าท่านรู้เรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศบ้างท่านจะทราบดี
ว่าตอนนี้สหประชาชาติกำลังดำเนินการในการตรวจสอบพม่าว่าเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติหรือไม่
ที่กล่าวหาพม่าว่ามีการ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อยู่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในการที่ท่านคิดว่าเป็นเรื่องภายในและไม่เกี่ยวข้องกับประเทศอื่น

มีการคิดถึงเรื่องอาชญากรรมทางต่อมนุษยชาติอยู่ที่เมียนมาแล้วอย่างแน่นอน
เรื่องที่สองท่านบอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ
ท่าน นายกก็บอกว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อย
แล้วก็บอกว่ามันก็เหมือนกับการที่เราปล่อยให้เพื่อนมาเดินลัดสนามย่าหน้าบ้าน
เราจะยิงเขาเลยเหรอ

เพราะว่าถ้าพูดเอาแบบนั้นให้ตรงก็คือว่าเราปล่อยให้เพื่อนเดินลัดสนามหน้าบ้านเรา
เพื่อที่จะไปเข็นฆ่าประชาชนของเขา

และมีกฎหมายต่างประเทศรับรองถึงความผิดอย่างนี้ครับ
แปลเป็นภาษาไทยก็คือความรับผิดชอบของรัฐหนึ่งต่อความผิดของอีกรัฐหนึ่ง
มาตรา สิบหก พูดไว้ชัดเจนครับว่าถ้ามีการให้ ใช้น่านฟ้าอาณาเขตของรัฐใด
เพื่อที่จะให้ก่ออาชญากรทางสงครามทำการสงครามเข็นฆ่าประชาชนของประเทศนั้น
ประเทศนั้นมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น
เอาคนเข้าคุกมาแล้วที่เอาคนเข้าคุกมาแล้วนั่นก็คือคดีบอสเนียเมื่อปี สองพันเจ็ด ครับ
ผู้นำมีคนที่เป็นนักการเมืองที่จะต้องติดคุกเพราะกฎหมายนี้มา
ที่ผิดพลาดข้อที่สามเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ท่านคิดว่าไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องภายใน
ไม่ใช่เรื่องเล็กจริงแล้ว
ประเทศไทยมีส่วนรับรู้ ด้วยคำพูดของ

มีการตรวจน่านฟ้าอาณาเขตของประเทศไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีหน่วยสายข่าวที่จะรู้ตลอดเวลาว่าเครื่องบินเหล่านี้
จะเข้ามาเมื่อไหร่และจะเข้ามาทำอะไร
และเมื่อที่เขาเข้ามาในเขตอาณาเขตไทย
เขายิงเข็นฆ่าประชาชนของเขาครับมีผู้เสียชีวิตจริงๆ
ผู้เสียชีวิตถ้าเป็นสื่อของไทยอาจจะบอกว่าสองคน
ถ้าไปถามของเมียนมาร์สิบสามคน ผมโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ว่าจริงแล้วคืออะไรเขาบอกเสียหายหลายสิบคน
จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่มีผู้เสียหายแน่นอน

ไม่ว่าจะเป็นความผิดของเมียนมาร์ที่เป็นอาชญากรรมสงคราม

การช่วยเหลือของไทยคือการปล่อยให้เครื่องบินรบเมียนมา
เข้ามาใช้น่านฟ้าของไทย
ซึ่งผิดตามมาตรา สิบหก และความรับรู้ต่อการกระทำผิด
เมื่อวานท่านรัฐมนตรีช่วยสารภาพ กลางสภา
ว่าไทยรู้ว่ามีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้น
ผมกังวลเหลือเกินครับว่าการกระทำแบบนี้
จะทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องขึ้นสารโลก
ภายในอีกสิบปีแล้วก็ยี่สิบปี
เป็นอาชญากรรมสงครามที่ไทยจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย
และผมไม่รู้ว่าตอนนั้นท่านนายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบยังไง
ที่บอกว่าจะรับผิดชอบแต่จริงแล้วก็ให้คนอื่นเป็นคนที่จะรับผิดชอบ
อันนี้คือความเสียหายของศักยภาพของประเทศไทยในต่างประเทศ

คนที่ท่านนายกประยุทธ์เลือกมา
ในการดูแลวิกฤตสถานการณ์พม่าผู้แทนพิเศษ
อย่างที่คุณสสปฏิพัฒน์ได้อภิปรายไปแล้วเมื่อวาน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารการบริจาค ที่ผิดประเภทผิดกฎหมาย
ทำให้ต้องสารภาพว่าไม่ได้เป็นผู้ที่ก่ออาชญากรรมการฟอกเงิน
และต้องถูกคุมขังไว้ในบ้านหกเดือนเต็มๆ

ที่คุณคุณปฏิพัฒน์ไม่เคยเห็นครับ
อันนี้คือหลักสารที่มาจาก กรรมาธิการของรัฐสภาสหรัฐอเมริกา
เกี่ยวกับความมั่นคงต่อประเทศจีน

ผู้แทนพิเศษของเราคนนี้คุณพอลีน
เคยพาเจ้าสัวอันดับต้นของประเทศไทยเข้าพบ

ซึ่งตรงนี้นี่มีความผิดจนทำให้ความผิดนี้มาสู่หลักฐาน
อันที่สองก็คือหลักฐานที่ทำให้คุณแอนโทนีเล็ก
ซึ่งจริงแล้วตอนนั้นเขาเป็นเลขาสมชด้วยนะครับ
เห็นท่านนายกชอบใช้ชอบใช้สมช.
เลขาสมชคนนั้นทำให้ไม่สามารถที่จะรับตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นสำหรับท่านนายกถ้าต้องการที่อยากจะกู้
วิกฤตศรัทธาเกี่ยวกับเรื่อง นโยบายการต่างประเทศของประเทศไทย
ท่านต้องเปลี่ยนผู้แทน พิเศษเรื่องเกี่ยวกับพม่าเกี่ยวกับเมียนมา
แล้วตั้งใจที่จะใช้โอกาสตรงนี้ของเมียนมาร์
ในการทำในสิ่งที่อเมริกาก็อยากได้

นั่นก็คือความสงบในพม่าในเมียนมา
อเมริกาก็ต้องการที่จะให้เมียนมาสงบ
เพื่อที่ต้องการให้อาเซียนเป็นเอกภาพ
จีนก็ต้องการที่อยากจะให้เมียนมาสงบ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่เราสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้
ถ้าเรามีผู้นำที่ไว้วางใจได้และเข้าใจนโยบายต่างประเทศ
แกนที่สามครับที่เป็นแก่นแท้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
คือการทำลายความหวังแล้วก็ทำลายศักยภาพของพี่น้องประชาชน
ผมฟังที่สสเบนจาพูด

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปเสียชีวิตของคุณวัดวรยางกูลผู้เขียน
ไม่ว่าจะเป็นคุณตะวันคุณใบปอคุณบุ้งที่ ต้อง ติดคุก
โดยที่ยังไม่ได้มีการพิจารณาคดี
ผมนี่แหละครับคนที่เป็นนายประกันให้กับคุณตะวัน
กับสิ่งที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ทำกับพี่น้องประชาชน
อย่าง บริษัทโฆษณาอย่างคุณนารา
ไม่ได้ทำให้ศักยภาพของคนทั้งสังคมดีขึ้นไม่ได้ทำให้เสรีภาพของคนอย่างผมดีขึ้น
เพราะว่าสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นลูกผมสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นเพื่อนผม
สักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นย่าของท่านประธานที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
ขึ้นมาในประเทศไทย แล้วก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีครับในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ท่านมีหน้าที่เป็นทั้งเกราะกำบังท่านมีหน้าที่เป็นคนที่คอยเบรกสิ่งที่จะทำให้
ประเทศของเราเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
ท่านต้องเป็นคนที่ริเริ่มในการแก้มหนึ่งหนึ่งสองครับไม่ใช่พวกผม
ถ้าท่านที่จะต้องการให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้ท่านจะต้องมีกุศโลบาย
ท่านจะต้องเข้าใจว่าความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจ ท่านจะต้องเข้าใจว่าความรู้สึกของยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป
เราจะทำอย่างไรใช้กุศโลบายอย่างไรแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรวางพระราชฐานะวางพระราชสถานะอย่างไร
ให้ประเทศไทยมีฉันทามติใหม่แล้วก็เดินต่อไปได้ไม่ใช่การกระทำอย่างที่ท่านทำอยู่
มากไปกว่านั้นถ้า ใครบางคนคิดว่าเรื่องนี้ปลอดภัย ฉันไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ไม่มีใครปลอดภัยครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานเองไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีที่อยู่หน่วยเอง
อย่าลืมนะครับ เผด็จการนี่ไม่เคยไว้ใจใครโดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดท่าน
ไม่ว่าท่านรัฐมนตรีไม่ว่าท่านนายกจะรู้จักไม่รู้จักรับไม่รับมีนโยบายหรือไม่มีนโยบาย
แต่มันมีเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยแล้วเราไปพิสูจน์กันในชั้นศาลครับ
อันนี้แน่นอนพวกเราจะใช้กรรมาธิการในสภา พวกเราจะดำเนินคดีในการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ในการละเมิดความเป็นส่วนตัวของพี่น้องประชาชนแน่นอน
และเมื่อถึงวันนั้นเราจะได้รู้กันครับว่าใครกันแน่ที่โกหกกลางสภากับเรื่องเหล่านี้
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งมาทั้งหมดทั้งปวงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการทำลายศักยภาพของประเทศ
การทำลายศักยภาพของไทยในต่างประเทศการทำลายศักยภาพของพี่น้องประชาชน
มันทำให้ประชาชนสิ้นหวังครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
ที่ท่านชี้แจงมาตลอดเวลาว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยดีเศรษฐศาสตร์ไทยดี
ถ้าท่านอยากจะคุยเรื่องเศรษฐศาสตร์แล้วก็มาคุยกันเรื่องเศรษฐศาสตร์ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีตอบผมได้ไหมครับว่าด้วยเหตุผลอะไร
ที่ประเทศไทยมีคนฆ่าตัวตายมากที่สุดในอาเซียน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบสี่ ปีขึ้นไป
ถึงสามสิบสี่ ไปก็คือสสกายครับ ก็คือคนอย่างสสโรมครับ
ที่เขาต้องการที่ยังจะมีความฝันมีความหวังอยู่ในประเทศ
ต้องการที่จะมีกำลังวางชาในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
เป็นคนที่อัตราการฆ่าตัวตายของประชากรสูงที่สุดในอาเซียน
สูงกว่าฟิลิปปินส์สูงกว่าอินโดนีเซียห้าเท่า
ท่านจะอธิบายสิ่งตรงนี้ได้ยังไงครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย
และในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ในเรื่องการพูดถึงเรื่องของดัชนีเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์
เรามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์เลย
มีดัชนีอันหนึ่งครับที่นักเศรษฐศาสตร์ระดับโนเบล ได้คิดขึ้นมา
เพื่อที่จะให้ประเทศต่างเอาไปบริหารของเขา
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศนั้นเกิดขึ้นอย่างไร
ดัชนีนั้นชื่อว่าดัชนีแห่งความสิ้นหวังครับ
ชนีสิ้นหวังคืออะไรครับดัชนีแห่งความสิ้นหวังคือการเอาตัวเลข
การฆ่าตัวตายการตายจาก สารเสพติดเกินขนาด
ความตายจากโรคที่เกี่ยวข้องกับพิษสุราเรื้อรังมารวมกัน
ที่ใครสักคนหนึ่งต้องการที่จะเสพยาจนเสียชีวิตหรือทานเหล้าจนเสียชีวิต
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถแสดงออกได้ว่า
ความสิ้นหวังของแต่ละสังคมนั้นมากน้อยขนาดไหน
เมื่อผมเอาตัวเลขขององค์การอนามัยโลกมาใส่ดัชนีเหล่านี้
ก็จะพบเลยครับว่า ตัวเลขเพิ่มขึ้นมา
จาก หนึ่งหมื่นสี่พัน คนกลายเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน คนในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เข้ามา
ตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงตอนนี้
ถ้าดูถึงตัวเลขล่าสุดนี้ผมมั่นใจว่าจะเยอะมากขึ้นไปอีกครับ
แล้วท่านท่านประธานทราบไหมครับว่าตัวเลขอันนี้เนี่ย
สูงที่สุดคือตอนต้มยำกุ้งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
ตอนนี้ถ้าท่านนายกอยู่ต่ออีกสองปี
จะสูงมากกว่าตอนคนฆ่าตัวตายตอนวิกฤตต้มยำกุ้งเสียอีก

นี่คือความสิ้นหวังของคนที่อยู่ในประเทศไทย
และเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้
ในช่วงที่ สถานการณ์บ้านเมือง ร้อนเป็นไฟ
ในช่วงที่ข้าวยากหมากแพงประชาชนเดือดร้อน
นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
จำเป็นที่จะเป็นคนที่ทำงานเพื่อประชาชนก่อนตัวเอง
ต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีความสามารถรอบรู้รอบด้าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในประเทศหรือเป็นเรื่องต่างประเทศ
เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
เป็นคนที่มีความฝันแต่ไม่เพ้อฝัน
พร้อมที่จะดึงพลังสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่

ถึงแม้ว่าเขาจะเห็นต่างด้วยกันแต่เขาพร้อมที่จะรับฟัง
และพร้อมที่จะมาสร้างประเทศที่ดีกว่าไปด้วยกัน
พลเอกประยุทธ์จันโอชา ไม่มีคุณสมบัติดังกล่าวอย่างที่ผมได้กล่าวมา
เป็นที่พิสูจน์แล้วครับว่ารัฐนาวาที่ถูกนำโดยพลเอกประยุทธ์
ในช่วงแปดปีที่ผ่านมาไม่ได้พาพวกเราไปที่ไหน
และการเดินทางเหล่านั้นควรจะจบได้ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป